แล้วก็ต้องระวังถ้าเกิดว่าไม่ชินเรื่องของรถ

เขาจะขยับรถออกจากที่จอดที่เขาจอดอยู่ข้างทาง
แต่กลับไปเข้าเกียร์ดีเป็นการเดินหน้า
เหยียบเต็มที่ให้มันถอยแต่มันไม่ถอย
กลายเป็นเดินหน้าแล้วไปชนคนเดินเท้าอยู่
พอตกใจปุ๊บจะเหยียบเบรกไม่ได้เบรกครับ
เปลี่ยนเป็นเกียร์อาเป็นการถอยหลัง
แล้วถอยกลับไปทับคนที่ชนเมื่อสักครู่นี้
สุดท้ายกลับไปทับเขาแล้วเขาก็ตายคาที่คุณผู้ชม
พอรู้ว่าทับคนตายสติหลุดเลยครับ
ลงมากราบศพด้วยความเสียใจว่าตัวเองนั้นทับคนตาย

โอ้โหเธอร้องห่มร้องไห้กราบศพคุณป้านะคะ
เธอก็ไม่ได้ตั้งใจแหละแต่ว่าด้วยความตื่นเต้นตกใจไปหน่อย
เป็นภาพที่สลดหดหูใจมากกับคนที่ไปยืนดูเหตุการณ์

รวมทั้งเจ้าหน้าที่เองก็สะเทือนใจกับสิ่งที่เห็น
เพราะว่าผู้หญิงคนที่ร้องไห้อยู่คือนางสาวสุวรรณรัศมีอายุสามสิบสี่ปี
ขับรถเก๋งมานะฮะใส่เกียร์ผิดครับ
แล้วก็เดินหน้าถอยหลังไปชนเขาถอยกลับมาทับจนเสียชีวิต
สุดท้ายพอรู้ว่าชนทับคนตายก็เดินร้องไห้ลงมากราบ
ขอโทษศพบอกป้าหนูอยู่นี่หนูขอโทษ
เพราะว่าคนที่เสียชีวิตอายุเยอะกว่านะครับ
เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นนะฮะทำให้มีผู้เสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในซอยเทศบาล
เทศบาลนาป่าตะบนนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ผู้ตายเนี่ยคือนางสาววามรีชัยวงศ์อายุสี่สิบห้าปี

พอญาติรู้ข่าวไปดูศพก็ร้องไห้ร้องห่มกันระงมทีเดียว
บางคนก็ถึงขั้นกับเป็นลมแล้วฮะทำใจไม่ได้
ห่างไปใกล้ศพไปพบรถเก๋งฟอร์ดครับ
บรอนทองสภาพด้านหน้าด้านท้ายก็พังยับ
แล้วก็เนี่ยไปทับกับรถจักรยานยนต์ก็ล้มอยู่แล้วก็มีกระบะอีกคันหนึ่ง
ที่ถูกชนแล้วก็หน้าพังเช่นเดียวกัน
สอบส่วนผู้เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่ารถเก่งคันนี้
ที่สุวรรณเนี่ยขับมาเนี่ยนะฮะก็กำลังจะเข้าเกียร์จะออกจากที่จอด
คาดว่าเขากำลังจะถอยหลังแต่ที่บริเวณด้านหน้านั้นมีรถจักรยาน
เป็นจักรยานยนต์จอดอยู่นะฮะส่วนผู้ตายเนี่ยนางสาวารีเขาเดินอยู่ข้างถนนครับ
แต่จู่รถเก๋งแทนที่จะถอยหลังกลับพุ่งไปข้างหน้า
ชนนางสาวารีจนล้มลงกองกับพื้นนะฮะแล้วก็พุ่งไปชนรถจักรยานยนต์
กระบาดที่จอดอยู่ข้างหน้าจากนั้นรถเก๋งก็ยังไม่หยุดคุณผู้ชม
ไม่รู้ตกใจหรืออะไรก็ไม่ทราบไปเข้าเกียร์ถอยหลังถอยหลังทับ
นางสาวารีอีกรอบหนึ่งจนร่างไปติดอยู่ใต้ท้องรถแล้วก็เสียชีวิต
สุดท้ายเขาก็จอดรถแล้วก็ดับเครื่องชาวบ้านเห็นก็รีบกรูเข้าไปช่วย
ยกรถเก๋งออกไปนำร่างคนที่โดนชนออกมาแต่ว่าเขาก็เสียชีวิตทันทีนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสร้างความตกใจให้กับทุกคนที่พบเห็นรวมทั้งเพื่อนเนี่ย
พอมาเห็นเพื่อนตายร้องไห้เป็นลมกองกับพื้นแบบนี้แหละครับ
ตำรวจก็จะมีการสอบสวนอีกครั้งหนึ่งทั้งตัวคนขับรถแล้วก็พยานที่เห็นเหตุการณ์
เพื่อดำเนินคดีกับผู้หญิงคนขับรถเก่งต่อไปนะครับ